คราวนี้มาถึงช่วงของเราแล้วของกินถิ่นเรา
พอรับประทานเผ็ดแล้วจะต้องตบด้วยขนมหวาน
เรื่องของหวานหน่อยนะฮะของกินถิ่นเราวันนี้
จะพาไปรู้จักกับขนมไทยประยุกต์
นับวันบอกว่าหารับประทานได้ยากแล้วนะครับ
มีขายไม่กี่แห่งคราวนี้ไปถิ่นไหน
ไปถิ่นเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
หน้าตาของที่มาของขนมลืมกลืน
ชื่อเขาขนมลืมกลืนเป็นอย่างไร
เราไปตามติดจากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
พาไปของกินถิ่นเรากันเลยครับ ค่ะ

หลังจากนั่งเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสามนาทีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้จะพาไปรู้จักกับขนมชนิดหนึ่ง
แค่ชื่อก็ชวนสงสัยนั่นก็คือขนมลืมกลืนนั่นเองค่ะ
Sige.
หลังจากเดินลัดเลี้ยวไปตามซอยเล็กภายในเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เราก็เจอกับร้านขนมไทยบ้านจ่ามงกุฎร้านดั้งเดิมค่ะ
เปิดขายขนมไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี
ว่ากันว่าเป็นร้านขายขนมไทยเจ้าแรกแห่งเกาะเกร็ดเลยทีเดียว
ส่วนที่เห็นจัดวางอยู่ในจานหน้าตาน่ารักชวนทานนี่แหละค่ะ ขนมลืมกลืน
ยุพินจันหอมกุลอายุ หกสิบ ปีเจ้าของร้านเล่าว่า
ขนมลืมกลืนเป็นขนมไทยทำจากแป้งถั่วเขียวหรือแป้งสลิม
ดัดแปลงมาจากขนมตะโก้โบราณค่ะ
ส่วนที่มาของคำว่าลืมกลืน
บางคนบอกว่าเป็นเพราะขนมอร่อยหอมหวานมัน
จนอยากจะเคี้ยวอยู่ในปากให้นานแบบลืมกลืนไปเลย
แต่บางคนก็บอกว่าเป็นการเปรียบเปลยถึงเนื้อแป้ง
นุ่มและลื่นคอจนลืมไปเลยว่ากลืนไปแล้ว
เราอยู่ที่ว่ามันนุ่มนวล หอมน่าทาน
แล้วก็เป็นอะไรที่มันเหมือนขนมไทยโบราณนะคะ
แต่ว่ามันเป็นลักษณะของเป็นความเป็นสมัยใหม่มากขึ้นนะคะ

เติมกลิ่นสังเคราะห์เพื่อความหอม
และเพิ่มสีสันให้ขนมดูสวยงามน่าทาน
จากนั้นนำไปกวนบนเตาด้วยความร้อนไม่มากไม่น้อยจนเกินไป
ไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจทำให้เนื้อแป้งแห้งหรือเละก็เป็นได้
ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้ความช่ำชองเป็นพิเศษ
กวนไปสักพักเมื่อแป้งในกระทะไซส์เป็นเนื้อเดียวกัน
เป็นอันได้ที่ค่ะให้นำขึ้นจากเตาแล้วตักใส่ถ้วยวุ้นเล็ก
ก่อนนำไปตกแต่งหน้าขนมด้วยการหยอดตะโก้
ที่ทำด้วยแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลและกะทิ
จากนั้นค่ะโรยด้วยถั่วซีกคั่วกรอบสีเหลืองทอง
จะได้ขนมลืมกลืนหน้าตาชวนลิ้มลองรสชาติละมุนและกลมกล่อม
ทันทีที่หยิบขนมเข้าปากนะคะ ลิ้นก็สัมผัสได้ถึงความนุ่มของแป้งค่ะ
ส่วนรสชาติค่ะมีความหวานหอมมันแล้วก็อร่อยอย่างลงตัวนะคะ
ไม่แปลกใจเลยแหละค่ะว่าทำไมขนมชนิดนี้ถึงได้ชื่อว่าขนมลืมกลืนค่ะ
ส่วนผสมดูเหมือนธรรมดาง่ายใครก็ทำได้
แต่บอกเลยค่ะกว่าจะลงตัวแบบนี้
ต้องใช้ประสบการณ์และความเอาใจใส่พิถีพิถันทุกขั้นตอน
ต้องใส่ใจในการกวนนิดหน่อยคืออย่าเร่งนะคะ
ใส่ใจลงไปในขนมอะค่ะว่าอย่างนั้นนะคะประมาณนั้นนะคะ
ส่วนสัดส่วนของขนมเนี่ยสำคัญที่สุดค่ะ
ในอดีตการทำขนมลืมกลืนจะหยอดลงใบตองค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปได้ประยุกต์ให้ทันสมัยมากขึ้น
แต่ยังคงความอร่อยหวานหอมมันเข็ม
ตามแบบฉบับขนมลืมกลืนอย่างไม่เปลี่ยนแปลง
ส่วนใครเห็นแล้วอยากทานขึ้นมาคงต้องหายากหน่อยนะคะ
เพราะมีไม่กี่แห่งที่ยังคงอนุรักษ์ขนมไทยชนิดนี้อยู่